ลูกค้ารายนี้กดสั่งอาหารเจ็ดร้อยบาท

เขาบอกเขาไม่จ่ายเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านค่ะ
ดอลลาร์ได้ไงพี่พี่สั่งแล้วพี่ไม่จ่ายเนี่ย
พี่รู้พี่ไม่มีเงินแล้วพี่จะสั่งทำไม
ก็คิดว่าจริงๆอะระบบจริงๆเนี่ยที่ร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมันต้องมีเครื่องเดบิตรูด
เออ เราจะไปไหนต่อดีคะคุณนัทพงศ์ถ้าเราเจอ

คือตั้งแต่มีดอลลาร์ก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งแล้วนะเออนะแต่รายเดอร์ท่านนี้เขาเจอแบบนี้จริงๆ
นะคะก็กดสั่งเจ็ดร้อยใส่ที่อยู่เรียบร้อยเสร็จสับพอได้อาหารเขาไปส่ง
ลูกค้าไม่จ่ายอ้างโน่นอ้างนี่สารพัดบอกโอนไปให้แล้วมั่ง
ก็ต้องบอกให้ญาติมารับจ่ายเงินพี่ชายก็ออกมาทำท่าเหมือนจะจ่ายให้
สุดท้ายก็กลับเข้าไปไม่ออกมาอีกก็ยังไม่ได้เงิน
นี่ค่ะคือเธอก็อ้างบอกเธอเป็นเจ้าของร้านแต่ตอนนี้ไม่มีเงิน
ให้มาเอาพรุ่งนี้ได้ไหมโอ้โหเขาก็ไม่ยอมสิคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็คิดว่าคือคุยสักพักคงน่าจะรู้แล้วล่ะ
คงไปต่อไม่ได้แล้วก็ออกมาดีกว่าตัดสินใจกลับนะคะ
แล้วก็เอาอาหารไปขายในกลุ่มพร้อมทั้งเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
คนก็เห็นใจนะคะแล้วก็ช่วยซื้ออาหารต่อเป็นจำนวนมาก
ต้องควักกระเป๋า ของตัว เองอะค่ะ พี่ก็ โน้ตอะไร ถูกต้อง ครับ